อย่างที่บอกว่าคนกรุงเทพพูดแล้วพูดทุกวันจริง

แต่ว่าพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนนี้ก็ถือว่าเป็นภัยหนาวนะคะ
แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้ก็อยู่ที่เจ็ดคนแล้วค่ะ

ประชาชนก็เข้ารับสิ่งของพระราชทาน ห้าร้อย ชุดตามโครงการหนึ่งใจเดียวกันค่ะ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี

กรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life
เป็นประธานพิธีมอบสิ่งของพระราชทานตามโครงการหนึ่งใจเดียวกัน
ให้กับประชาชนที่ประสบภัยหนาวจำนวน ห้าร้อย ชุด
หอประชุมผาหล่มศักดิ์โรงเรียนภูกระดึงวิทยาคม
ตำบลผานกเขาอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะ
ด้านสมาชิกครอบครัวนายเจริญอยู่เย็นบ้านมะค่างามตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็ช่วยกันขนฟางเข้าไปใส่คอกแพะกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวที่เผชิญภัยหนาวเหมือนกันนะคะ
โดยแพ้กว่าครึ่งคุณเป็นหวัด

ถูกต้องและแน่นอนไม่สามารถก่อไฟสุมให้แพะได้นะคะ
เพราะว่าถ้าโดนควันไฟแพ้ก็จะเป็นหวัดอีก
บางตัวเนี่ยอากาศหนาวมากทำให้นมไม่ไหล
ก็ต้องมาหาซื้อนมวัวแดงมาเลี้ยงลูกที่ถูกแม่ทิ้งเพราะว่าให้นมไม่ได้
แล้วก็จะเลี้ยงนมประมาณหนึ่งเดือนก็หยุดให้นม
ถึงจะค่อยหาย่ากินเองได้นะคะ
แม้แต่สัตว์เองก็เผชิญภัยหนาวด้วยเหมือนกัน
โดนกันไปทั่วทุกหย่อมย่าทั่วทุกเรียกว่าสายพันธุ์เลย

ตอนนี้สภาพอากาศยังคงหนาวเย็นนะคะ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบ องศาเซลเซียส
ผู้สูงอายุตามหมู่บ้านในหุบเขาและพื้นที่ราบทั่วไปก็พากันก่อไฟผิง
ด้านแพทย์ก็เตือนนะคะว่าการสูดดมควันไฟเข้าไปก็อาจจะเกิดเจ็บป่วยได้
หรือถ้าใครที่จุดไฟผิงนอนแล้วไม่ได้เปิดประตูหน้าต่างก็อาจจะเสียชีวิตได้เลย
ส่วนบ้านพักของอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งซึ่งเป็นสวนกว้างกว่า ยี่สิบ ไร่ มีฝูงนกหัวจุกที่หาได้ยากที่อาศัยอยู่ตามร่มไม้เนี่ยบินร่วง
สิบตัวเลยนะคะคาดว่าน่าจะเกิดจากอากาศเย็น เมื่อวานนี้มีคุณผู้ชมไลน์มาเหมือนกันว่าที่แม่เมาะลำปางนกนางแอ่นก็หนาวตายแล้วก็ร่วงลงมาแบบนี้เหมือนกัน
ครับ ขึ้นไปที่เชียงใหม่กันต่อค่ะ นายุทธนาสืบจ้อนอายุ สี่สิบ ปี
ชาวบ้านตำบลหายาก็ล้มป่วยเป็นโรคไตต้องเข้าออกโรงพยาบาลเพื่อฟอกไตอยู่ตลอดนะคะ
ปรากฏว่าอาบน้ำคุณแต่ว่าน้ำเย็น
ฟุบลงไปต่อหน้าต่อตาแม่บังเกิด เกล้าแล้วก็เสียชีวิตค่ะ ค่ะ อื
ก็คาดว่าผู้ตายที่ร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ยพออาบน้ำเย็นทำให้อุณหภูมิร่างกายปรับตัวไม่ทัน แล้วก็เกิดอาการช็อกจนเสียชีวิต
อันนี้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ต้องระมัดระวังนะคะ
เพราะว่าหลายคนคิดว่าตัวเองร่างกายแข็งแรงอาบน้ำเย็นไม่เป็นไร
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีน้ำอุ่นอาบก็อาบน้ำอุ่นดีกว่า ค่ะ
หรือจริงแล้วต้มน้ำก็ได้ถ้าไม่มีน้ำอุ่นจริงไม่ได้มีเครื่องทำน้ำร้อน
ต้มน้ำแล้วก็ผสม อาบจะได้ปลอดภัยกัน ค่ะ
ขึ้นไปอีกหน่อยนะคะที่เชียงรายค่ะนางด้วงฟ้าสนั่นวัยเก้าสิบสี่ปี
นอนเสียชีวิตอยู่บนบ้านในซอยประสานมิตรที่ชุมชนหนองบัวตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงราย
สภาพก็สวมเสื้อผ้ามิดชิดแล้วก็ห่มผ้าหลายชั้นด้วยนะคะ
การเบื้องต้นเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองชั่วโมง
ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันจากอากาศที่หนาวจัดประกอบกับอายุที่มากแล้วค่ะ
ตอนนี้แพทย์ก็เลยออกมาเตือนประชาชนที่มีญาติสูงวัยแล้วก็มีโรคประจำตัว
บุตรหลานช่วยกันดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดในช่วงอากาศหนาวนี้ด้วย
อย่าทิ้งให้ละสายตาหรือว่าอยู่คนเดียวเป็นเวลานานๆนะคะ
โดยที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยพบว่าช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม
มีผู้เสียชีวิตจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นแล้วถึง สี่ คนด้วยกันค่ะ
ลงมาที่อำนาจเจริญนะคะนายทองน้อยหอมวัยเก้าสิบสามปี
ปู่ของนักร้องหมอลำสาวคณะจ๊อบแอนจอยบ้านห้วยค้องตำบลป่าก่ออำเภอชานุมาน
ก็เสียชีวิตท่ามกลางความหนาวเย็นเช่นเดียวกันนะคะ
หลังจากที่ช่วงเช้าบอกกับลูกบอกว่ารู้สึกหนาว
ทุกคนก็ใช้ผ้าห่มรวมแปดผืนห่มให้
แต่ก็ยังไม่สามารถคลายหนาวได้จนสุดท้ายมาเสียชีวิต
ญาติก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าอายุมากแล้วก็เป็นไข้หวัดด้วยนะคะ
ส่วนที่อุดรธานีค่ะเด็กชายประภาวินฐานชัยโชติวัยสองเดือนเศษ
ก็เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านเหมือนกันนะคะ
เป็นชาวตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากอากาศหนาวแล้วก็นอนคว่ำหน้าทำให้เด็กขาดอากาศหายใจ
ก็ถือเป็นผู้เสียชีวิตคนที่สามในช่วงสภาพอากาศหนาวเย็นติดต่อกันเป็นวันที่สามนะคะ
สำหรับยอดผู้เสียชีวิตจากภัยหนาวในภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือเมื่อวานนี้เนี่ย
อยู่ที่ทั้งหมด เจ็ด คนด้วยกัน ครับ